พ่อค้าหมูปิ้งถูกฝูงพึ่งหลวงพึ่งหลวงรุมต่อย
พ่อค้าต้องวิ่งหนีตายมาแล้วก็มาล้มลงที่หน้าร้านอาหาร
ตะโกนขอความช่วยเหลือให้คนเข้าไปช่วยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่คือการดิ้นเพื่อจะเอาชีวิตรอดนะฮะ
เขาวิ่งไปวิ่งมาก้มแล้วก็เอาผ้าที่ติดมือมาปัดสุดท้าย
มาขอความช่วยเหลือหน้าร้านตรงนี้แล้วเขาก็ดิ้นไปดิ้นมา
คือปัดเท่าไหร่ฝูงพึ่งมันก็ไม่ไป

เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้
ตั้งอยู่ในซอยวัดอุโมงหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

บันทึกภาพนาทีชีวิตของพ่อค้าหมูปิ้งไว้ได้
ซึ่งถูกฝูงพึ่งหลวงรุมต่อยนะครับ
ต้องวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตไปตามถนนผ่านหน้าร้าน
แล้วก็วิ่งย้อนกลับมาล้มลงนอนกลิ้งไปกลิ้งมากับพื้น

ก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือเหมือนกันนะคุณนะ
เออนะครับเพราะกลัวจะถูกพึ่งต่อยด้วยนะครับ
หลังจากนั้นคนในร้านโยนผ้าปูโต๊ะออกมาให้พ่อค้าหมูปิ้ง
ใช้คลุมตัวเอาไว้ประมาณสิบนาที
รอจนกระทั่งฝูงพึ่งหลวงมันบินไปเองนะครับ

จะเปิดประตูให้พ่อค้าวิ่งเข้ามาหลบในร้าน
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
พ่อค้าหมูปิ้งเนี่ยคุณรอดชีวิตมาได้
เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุนะผมตั้งเต็นต์เปิดร้านขายหมูปิ้ง

แต่ในช่วงที่ระหว่างกำลังปิ้งหมูอยู่
อยู่ดีก็มีพึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะ

มันต่อยที่บริเวณคิ้ว
ตัวแรกมันมาเปิด
ที่เหลือนะฝูงพึ่งอีกนับเป็นสิบสิบตัว
บินมาบรุมต่อยเขาทั้งตัวเลยนะครับ

ยายามหนีแล้วก็วิ่งไปข้างล่างก่อน
ก็พอดีไปถึงร้านครีมเหนือมอก็เลยขอให้เขาช่วยหน่อยครับ
ที่ในร้านเขาเอาผ้าใบมาคุมผมก็มาคุม
ก็สักพักหนึ่งเขาถึงไปครับ
ระยะเวลานานไหมที่เขามารุมเราเนี่ย
ถ้าอยู่ในในผ้าใบน่าจะเกินห้านาทีมั้งครับ

ใช่ครับลุมได้ยินแต่เสียงบินนะครับ
โอ้โหแล้วพี่เขาบอกว่าตอนวิ่งหนีนะมันต่อยตรงไหนเป็นจุดสำคัญรู้ไหม
ต่อยตรงหัวตรงหน้านี่แหละเพราะตรงอื่นมีเสื้อผ้าปกคลุม
ใช่เออมันก็ต่อยตรงหัวตรงหน้าแล้วครับโชคดีที่เป็นคนไม่แพ้พึ่งนะ
หลังกินยาแก้แพ้แก้ปวดอาการก็เริ่มดีขึ้น

แต่ก็ต้องมาค้าขายทำมาหากินอยู่ดีแล้วครับ
แต่ทีนี้ถามว่ารังพึ่งถูกกำจัดหรือยัง
เดี๋ยวบอกส่วนทางด้านของเจ้าของร้านอาหาร
ก็คือคุณวนัชพรบุญทวีเล่าให้ฟังบอกตอนนั้น

แต่ก็ออกไปช่วยเหลืออะไรมากไม่ได้

ตัดสินใจฮะหาจังหวะเปิดประตู

ให้เจ้าคนขายหมูปิ้งเอาไว้คลุมตัวนะครับ

ก็เลยเปิดประตูให้พ่อค้าเข้ามาหลบในร้าน
ช่วยการประถมพยาบาลเบื้องต้นทายงทายา
แหนบคุณดึงเหล็กในออกก่อน
พบว่ามีเหล็กในฝังกว่า ยี่สิบ จุด

เล่าด้วยความระทึกว่ากลัวเหมือนกันนะครับ
หลังเกิดเหตุนะเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสุเทพเนี่ย

ว่ารังพึ่งหลวงอยู่ตรงไหน

อยู่บริเวณนี้ฮะตึกหอพัก
ห่างจากร้านหมูปิ้งประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ทีนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปกำจัด
เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
โดยคาดว่าควันจากการปิ้งหมู
เพราะพี่พ่อค้าเขาบอกว่ากำลังปิ้งหมูอยู่พอดี

ใช่ควันมันคงฉุยขึ้นไปรบกวนรังพึ่ง

ก็เลยแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่หากพบรังพึ่ง
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลทันทีอย่ารอให้รังมันโต

ใหญ่นะแล้วคุณผู้ชมอย่าไปกำจัดเอง
คือถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ย
เดี๋ยวแบบมันจะโดนรุมต่อยเอานะคะ